สิบเอ็ด แล้วนะครับในการค้นหาน้องมาวิน นะฮะที่ไปเล่นน้ำนั่งเจ็ตสกีไปในเขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุรี ค่ะ
ซ้อนท้ายไปนะแล้วก็ไปตกเจ็ตสกีไม่ได้ใส่ชูชีพด้วยวันนั้น คือคุณแม่ก็หามาเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันหามานะฮะ
นี่วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับยังไร้วี่แวว คือเจ้าหน้าที่บอกว่าบางคนเนี่ย จมแล้วหายไปเลยก็มี

นี่นะครับ อายุเพิ่ง สิบกว่าปีเท่านั้นเอง น้องมาวินนะครับท่านผู้ชมครับคุณแม่ของน้องมาวินเนี่ยทำทุกวิถีทางนะฮะ
ทั้งการค้นหาจากทางเจ้าหน้าที่หรือว่า ทางความเชื่อต่างๆนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยนะมีอาจารย์เจจักริน
ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับอาจารย์เจจักรินรังสิมันธนากร ที่เคยชี้จุดเรื่องการจมน้ำของคุณแตงโมนิดาแล้วก็หากันเจอ
แล้วบอกว่าสื่อสารกับวิญญาณคุณแตงโมได้อันนี้เมื่อวานไปทำพิธีนะฮะตั้งแต่เมื่อช่วงกลางคืนแล้วนะครับกลางดึกคืนที่ผ่านมาอาจารย์เจจักรินบอกมาทำพิธีบวชผีที่ริมเขื่อน
ศรีนครินใกล้จุดตกที่น้องมาวินตกลงไปในเขื่อนเนี่ย

นี่ล้มไปแล้วนะฮะ
ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็บอกก็ตั้งไม่ดีหรือเปล่า

เทวดาฟ้าดินจะรับทราบเรื่องการทำพิธี
อาจารย์เจเขาบอกเป็นพิธีบวชผีนะฮะ
จากนั้นทำพิธีลอยถาดไฟนะแล้วก็เอาถาดไฟ
ไปลอยในน้ำเปรียบเสมือนดวงไฟส่องสว่างในความมืด
ดวงวิญญาณของน้องมาวินเนี่ย
ลอยขึ้นมาตามแสงไฟของถาดไฟนี้
แต่ปรากฏว่ามีเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น

ถ้าเกิดบ้านไหนจะมีคนตายใช่ไหม
นกแสกสามตัวมาบินวนเป็นวงกลม
รอบถาดไฟอยู่นานหนึ่งนาที
เนี่ยวนอยู่นี่ไม่ไปไหนวนวนสามตัว

นี่วนแล้วอะทำพิธีเสร็จขนลุกเลย

ทำพิธีเมื่อคืนนะครับกลางดึกนะครับ
ลักษณะคล้ายเหมือนกับเป็นหมู่บ้าน
ซึ่งที่หมู่บ้านแห่งนี้ส่วนใหญ่ผู้คนจะเป็นผู้หญิง
เหมือนกับเป็นเมืองแม่ม่าย แล้วเขายังไม่ยอมให้น้องมาวินเนี่ย
ยังมองเห็นว่ามีวิญญาณผู้ชายอยู่สิบสองตน ติดอยู่ที่เมืองใต้น้ำแห่งนี้ด้วย รวมกับน้องมาวิน อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อเลยนะฮะ
อันนี้อาจารย์เจเขาบอกนะ เอาเช้าวันนี้นะครับอาจารย์เจลงพื้นที่อีกนั่งเรือตรวจการ ค่ะ
ออกจากจุดค้นหาไปยังศาลเจ้าปู่อินคาอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือห่างจาก
จุดที่ตกน้ำของน้องมาวินไปเนี่ยหนึ่งกิโลเมตร ไปทำพิธีใส่บาทพระพุทธเจ้า
เพื่อขอให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณก็มีการบวงสวงด้วยเครื่องเส้นไหว้ต่าง
มีเสื้อผ้าของน้องมาวินมาด้วยนะฮะ อาจารย์เจบอก ใต้น้ำเนี่ยมีถ้ำลั่นธม
เจ้า พระ ปัญญา ญาณ พระ สัมมา สัมพุทโธว่าด้วยอรหังสัมมาสัมพุทโธ พุทธังอ่า สงสัยจะเจอ อาถรรพ์ ถ้ำลั่นทมกันไป
เป็นเมืองครับเป็น ก็เป็นเหมือนเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับ

เขามีผู้ชายมีอะไรอยู่ในนั้นไหมอาจารย์ ผู้ชายน้อยมากครับผู้ชายมีคือถ้าถ้าดูแล้วจะเป็นผู้หญิงซะเยอะเยอะเลยครับ
ผมใช้คำว่าหลักร้อยนะไม่ถึงหลักพันไม่เคยคิดว่าจะได้เจออาถรรพ์ถ้ำลั่นธมที่นี่นะ
แต่ผมคิดว่า ระยะทางมันคนละฝั่งกันเลยแต่ เมื่อกี้ที่สื่อสารก็คือท่านยอมรับว่าเป็นเพราะท่าน
อืมท่านมีเจตนาก็คือ แก้ไขกรรมเก่าของท่านที่ผูกไว้แค่
แล้วอาจารย์เจก็นำบาทดอกบัว และพระนาคปกให้กับแม่ของน้องมาวิน เพื่อให้นำบาทไปลอยน้ำนะฮะ
ธิษฐานให้เจอลูกนะครับส่วนพระนาคปรกเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ก่อน
จะเอาลอยหลังจากที่เจอร่างน้องมาวินแล้ว นี่คุณแม่ก็ นั่งเรือออกไปทำพิธีบวงสวง
ลอยบาทดอกบัวนะฮะในจุดที่ลูกชายพลัดตกน้ำ มีรุ่นพี่น้องมาวินมาช่วยด้วยลอยดอกบัว
แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล คือคุณแม่บอกก็ทำทุกอย่างแล้วฮะ
หวังจะเจอร่างลูกชาย อยู่ดีๆนี่เขาบอก ช่วงที่ลอยบาทอยู่นี่สุนัขนี่มันเห่าส่งเสียงดังออกมาเลยนะ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพ ถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพ
มีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ แม่น้องมาวินบอกว่าวันนี้รู้สึกมีความหวังขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นการค้นหาวันที่สิบเอ็ดแล้ว
เชื่อว่าร่าง น่า จะลอยขึ้นเหนือน้ำ ที่ผ่านมาก็หวังพึ่งทุกทางนะครับ มา ด้วยค่ะแล้วก็จะมี
ศัยศาสตร์วิทยาศาสตร์ ส่วนทางฝั่งวิทยาศาสตร์
วันนี้เจ้าหน้าที่ นำเครื่องโซน่ามาสแกนหาใต้น้ำนะครับ
ซึ่งคุณแม่ก็เชื่อว่าน่าจะเจอในเร็วนี้ เพราะเมื่อคืนเนี่ย
หลังจากทำพิธีเนี่ย คือน้องไม่ได้มาสื่อสารอะไรกับแม่นะ

ก็สำหรับอาจารย์เจก็มีความหวังขึ้นมาด้วยค่ะ
แล้วก็จะมีของหน่วยงานจากเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยค่ะ
เรื่องแบบตัวซาวเดอร์ใต้น้ำค่ะก็มีความหวังค่ะวันนี้ก็มีลุ้น
ไม่ได้คุยกันส่วนตัวเท่าไหร่ค่ะคุยแต่เรื่องว่าควรทำแบบไหน

ส่วนการปฏิบัติการค้นหาทางวิทยาศาสตร์ของเจ้าหน้าที่นะครับ
วันนี้ชุดปฏิบัติการใต้น้ำมูลนิธิพิทักการประสาน
สนับสนุนเรือค้นหาและกู้ภัยจากบริษัทสตาร์เทคมารีน
นี่นะฮะก็จะลงไปหาใต้น้ำเลยนะครับเครื่องโซน่าทำการสแกน
แล้วไปเจอวัตถุต้องสงสัยบางอย่างใต้น้ำนะครับ
แต่ลึกลงไปเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดเมตรนะฮะ
นี่นะครับลักษณะรูปร่างคล้ายคน ติดอยู่ในร่องน้ำลึก
นี่ตรงจุดที่ไปเจอตรงนี้นะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่น้องมาวินพลัดตกเจ็ดสกีไปเนี่ย
ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยเมตรมุ่งหน้าไปยังด้านหน้าเขื่อนศรีนครินทร์
เจ้าหน้าที่ก็กำลังวางแผนกันนะครับเพื่อใช้โดรนใต้น้ำลงไปดูอีกทีนึง
เพื่อจะถ่ายภาพวัตถุต้องสงสัยนั้นก่อน ว่าจะใช่มนุษย์ ค่ะ
หรือว่าใช่น้องมาวินหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าคืออะไรนะครับ
แต่รูปร่างถ้าดูจากเครื่องตรงนี้เนี่ยคล้ายกับคน
คุณเฉลิมพลหงยนต์ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าจุดที่เครื่องโซน่าไปพบวัตถุต้องสงสัย
เป็นจุดที่ระดับความลึกของน้ำเกินหนึ่งร้อยเมตรขึ้นไปนะครับ
ซึ่งยากต่อการสำรวจเนื่องจากเชือกของโดรนสำรวจใต้น้ำทั่วไปเนี่ย
สามารถดำน้ำได้แค่หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ
ถ้าลึกกว่านั้นอุปกรณ์อาจจะเสียหาย
ปกติแล้วนักประดาน้ำก็ไม่สามารถดำลงไปลึกขนาดนั้นได้ด้วย

เดี๋ยวต้องประสานหน่วยงานที่มีโดรน
ที่สามารถดำน้ำลึกระดับสองร้อยเมตรได้
หรืออุปกรณ์อื่นมาช่วยในการค้นหาอีกทีนึง
เพราะที่เจอเนี่ยหนึ่งร้อยแปดเมตร
มันเกินร้อยเมตรไปไปแปดเมตรเองนะฮะ
ทางกู้ภัยของทางสมาคมอายุทยารวมใจ
นะครับวันนี้ก็ระดมกันค้นหาบนผิวน้ำตลอดทั้งวัน
นะครับ ปักหลักอยู่ที่นี่มาตั้งแต่วันที่สองที่น้องศูนย์หายนะฮะ
ก็หามาจนถึงวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดที่น้องศูนย์หายแล้ว
คุณปรีชาชัยนเรศกู้ภัยสมาคมอายุทยารวมใจ
บอกว่าแม้เครื่องสแกนโซน่าจะเจอวัตถุต้องสงสัยใต้น้ำ
แต่ก็ต้องรอผลการตรวจสอบให้ยืนยันชัดเจนก่อนว่าเป็นร่างของคนจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวค่อยวางแผนกันใหม่แต่ว่าตอนนี้จะช่วยหาทางฝั่งบนผิวน้ำไปก่อน อาจจะยังมีความหวังอยู่ครับแต่มันก็อยู่ที่หลายปัจจัยครับ ก็จะช่วยค้นหากัน ใช่ครับใช่ครับยังอยู่ต่อเนื่องครับอยู่จนกว่าทางญาติและก็ทางแม่จะกลับ หรือถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้เจอร่างเร็วๆ ใช่ครับเพราะว่าข้างล่างก็เท่าที่โดนลง

ต้นไม้ที่ยืนต้นตายกิ่งไม้เยอะครับ วันนี้ก็ยังไม่เจอนะฮะยุติการค้นหาไปก่อน
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะออกค้นหากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม